เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะจากตัวเล็กอย่างค้างคาว

ช้างป่าพอมันบุกมามาทำลายบ้าน
มาทำลายกำแพงของ ชาวบ้านมาทำลาย พวกพืชสวนไร่นานี่ ครับ เออ
ชาวบ้านเขาก็ภาวะกันนี่เห็นไหม
เห็นไกลนะฮะมันบุกมากลางดึกเลยนะชาวบ้านเนี่ยกลัวฮะไม่กล้าออกไป
มีแต่หมายังงงอยู่เอ๊ะนั่นมันตัวอะไรตัวใหญ่จัง
อย่าเข้าไปลูกเดินออกมาเดินออกมา

ที่หมู่แปดตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีของปราจีนบุรีนะคะ

คือเข้ามาจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
ที่สนามชายเขตของฉะเชิงเซาก็มาหากินในหมู่บ้านแล้วค่ะ
พื้นที่ตรงนั้นถือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใจกลางเมืองด้วยนะ
ชาวบ้านเขาหวาดภาวะหมดเลยเพราะว่าช้างน่ะ
มันไปพังรั้วลวดหนามไปพังกำแพงบ้าน
อุ้ยบ้านชาวบ้านก็เสียหายสองหลังแล้วนี่ต้องเอาโดรนบินไปดูค่ะ
เราไปคุยกับชาวบ้านนะชาวบ้านที่เขาอยู่ในชุมชน
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าอุ้ยตอนสองทุ่มเนี่ยนะ
น้องสาวฉันน่ะหน้าตาตื่นวิ่งมาบอกเลยโอ๊ย
กำแพงปูนรั้วหลังบ้านเนี่ยมันสูงตั้งสองเมตรพังไปแล้ว

ตอนแรกคุณป้าแกยังคิดว่ารถชนหรือเปล่าไง
แต่พอมีรถเพื่อนบ้านขับผ่านมาบอกว่าไอ้ที่พังน่ะไม่ใช่รถ

ชาวบ้านอีกคนนึงก็อยู่ใกล้กันนะคะ
เล่าไปก็เสียงสั่นไปบอกว่าเห็นช้างป่าเดินผ่านหน้าบ้าน
แล้วรู้เลยว่าอันนี้มันไม่ใช่ช้างเลี้ยงแน่นอน
ทีนี้ช้างมันก็พุ่งไปไปทำลายทั้งอะไรทั้งสวนทั้งกำแพงบ้านเนี่ยนะคะ

ต้องประกาศเตือนให้ชาวบ้านระวังช้างป่าแล้วดูกำแพงสิ
โอ้โหพังเสียหายหมดฮะ ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะท้ายที่สุดนะเขาก็จุดประทัด
เพื่อผลักดันช้างให้ช้างมันกลับเข้าป่าไปนะคะ